อีกเรื่องหนึ่งก็ยังตามหาค่ะคุณผู้ชมคือชาวบ้านเขาไปแจ้ง
ว่าเจอผู้หญิงใส่ชุดขาวเดินลงไปในเบาะน้ำร้าง
แล้วเบาะน้ำร้างตรงนั้นน้ำมันสูงตั้งหกเมตร

เจอรองเท้าคัชชัวร์ค่ะจอดถอดวางอยู่ที่ขอบบ่อ
แต่ตอนนี้หามาสี่ชั่วโมงกว่ายังหาไม่เจอนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ่อดินร้าง
ด้านหลังหอพุทธธาตุธรรมโคตร
ที่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราธานีนะคะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ภัยขุนทะเล
นักประดาน้ำมูลนิธิกุศลศรัทธา

บ่อดินร้างตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่อะ
กว้างประมาณห้าไร่มีน้ำขังลึกประมาณหกเมตร
แล้วริมขอบบ่อค่ะไปเจอนี่เลย
เป็นคัชชูสีดำของผู้หญิงถอดทิ้งไว้
แต่มีคนบอกนะว่ารองเท้านี้มันมีมาก่อนนี้แล้ว
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ค่ะ นางสาวเบญจมาศวงสุวัฒน์
ซึ่งเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ

เห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีขาวกำลังเดินลงน้ำ
ตอนนั้นเนี่ยที่นางสาวเบนจมาศเขาเห็นเนี่ยเขาก็เลยรีบจอดรถ
แล้วมองไปอีกทีนึงเนี่ยผู้หญิงชุดขาวคนนั้นจมหายไปแล้ว
เธอก็เลยรีบไปตามเพื่อนร่วมงานนะคะมาช่วยรวมถึงรีบโทรแจ้งตำรวจด้วย
ดูสิคะการค้นหาผ่านไปสี่ชั่วโมงกว่า
จนมืดเลยนะคะยังไม่เจอตัว
เจ้าหน้าที่ก็เลยยุติการค้นหาไว้ก่อน
แต่ดูเห็นไหมชาวบ้านเขามามุงดูมารอดูค่ะ
และจากการสอบถามนายสัมพันธ์ขาวประดิษฐ์อายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นพนักงานขับรถมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเคยมาหาปลาในสระนี้
ลักษณะของสระเนี่ยนะคะจะเป็นบ่อดินเก่า
จะมีพื้นที่สูงต่ำไม่เท่ากัน
แล้วบางจุดมันไม่ใช่แค่หกเมตรนะคุณสืบสกุล
บางจุดมันลึกถึงสิบเมตร โอ้ครับ
แล้วสาหร่ายก็ขึ้นอยู่เยอะตรงนั้นมันก็ลื่นด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านนายพิชัยอินทชุ่มอายุหกสิบปี
เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลงานรักษาความปลอดภัย
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานีบอกว่า
จากการตรวจสอบหอพักในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นพบว่ายังไม่มีรายงานว่ามีผู้สูญหาย
หรือว่ามาแจ้งคนหายเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมด้วย
นักศึกษาเองก็ส่วนใหญ่จะกลับบ้านกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ซึ่งทางตำรวจแล้วก็สพขุนทะเล
ก็จะมีการประสานเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
เข้าพื้นที่เพื่อค้นหาร่างผู้สูญหายอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ค่ะตอนเที่ยงเที่ยงแบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งสระนี้เนี่ยชาวบ้านที่เขาอยู่แถวๆนั้นเขา ก็บอกนะว่าด้วยสระมันลึกแล้วระดับมันสูงต่ำไม่เท่ากันเคยมีคนจมครับ
น้ำเสียชีวิตมาหลายรายแล้วด้วยอะเดี๋ยวความคืบหน้าเรื่องของการตามหาผู้หญิงชุดขาว
เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปนะคะ